เราตามกันต่อเรื่องของพระราชบัญญัติกีฬามวยนะครับ
ที่จะมีการแก้ไขเรื่องของมวยเด็กที่จะขึ้นชกต้องมีกฎเกณฑ์อย่างไรบ้าง

แล้วก็ล่าสุดนะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ว่าอาจจะต้องมีการสอบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติม
โดยให้ คณะกรรมการกีฬามวยนะครับคอยให้ข้อมูลกับทางตำรวจครับ โดยเรื่องนี้ครับนายวิรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เรื่องหลักนะครับหลังจากการประชุมกับคณะกรรมการพิจารณาปัญหากีฬามวยทุกฝ่าย
ที่โดนน็อกนะครับแล้วก็เสียชีวิต
โดยเร่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ช่วยให้ข้อมูลด้านกฎหมายมวยกับตำรวจ

แล้วก็อยากจะให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างไปเลยครับ
ข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่ส่งนายทะเบียนลงไปตรวจสอบนั้น
พบว่าอย่างแรก แพทย์ประจำสนามนั้นเนี่ยที่เขาจัดเอาไว้ในกรณีนี้
มิได้เป็นผู้ที่มีใบ อนุญาตวิชาชีพในฐานะที่เป็นแพทย์หรือพยาบาลวิชาชีพ
อย่างที่สองที่ค้นพบก็คือว่าผู้ที่เป็นผู้อนุญาตนั้นเนี่ยเป็นลุงของเด็ก
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าจะต้องเป็นผู้ปกครองของเด็กเท่านั้น
ผู้แทนโดยชอบธรรมนั้นเนี่ย ตามกฎหมายให้ใช้พ่อแม่และเป็นการอนุญาตเป็นครั้งๆไป
ในกรณีนี้ยังพบด้วยว่าผู้จัดการการต่อยครั้งนี้นั้นเนี่ย
รับแล้วว่าไม่ได้มีการตรวจร่างกายสุขภาพก่อน
ให้เอากติกาทั้งเล่มนี้เลยครับ
ซึ่งมีเป็นร้อยหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระเบียบและกติกา
อ่า

ให้เจ้าหน้าที่คือตัวนายทะเบียนและผู้ช่วยนายทะเบียนเนี่ย

โดยในที่นี้วันนี้มีมติแล้วก็มีกรรมการอาสา
จากในคณะกรรมการพรบกีฬามวยเนี่ย
จะตามไปดูด้วยว่าได้ดูแลกันอย่างครอบคลุม

ส่วนเรื่องของประเด็นที่พระราชบัญญัติ

แล้วก็มีเสียงคัดค้านของคนในวงการมวยมากมาย
ตอนนี้เกือบถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
รอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วก็ส่งร่างกฎหมายดังกล่าวไปประกบกับร่างของรัฐบาลแล้วก็เข้าสภานิ
ติบัญญัติแห่งชาติในขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะประกาศบังคับใช้ครับ ในลำดับขั้นตอนนี้คงใช้เวลาไม่เยอะละ ก็น่า ยังไงกฎหมายจะประกาศใช้ได้ต้องผ่านสนช.
ทีนี้การที่สนชจะเริ่มพิจารณาเนี่ย
เขามักจะรอร่างหลักของรัฐบาลไปประกบ
เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าภายใน ก่อนสิ้นปีนี้

ประกบที่สนชได้ทัน
พอไปตรงนั้นปั๊บทีนี้ก็จะไป ไปประกบสองร่าง
แล้วก็ปกติสนชก็จะพิจารณาที่จะใช้ ร่างใดร่างหนึ่งเป็นร่างหลัก
แล้วก็ไปว่ากันต่อในชั้นกรรมธิการครับ